เตือนภัยในห้องน้ำสาธารณะกันหน่อยนะครับ

ถ้าห้องน้ำมีรูก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกสอดส่อง
หรือว่าถูกสอดใส่อวัยวะเพศเข้ามานะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำสาธารณะ
ที่อยู่ในสวนสาธารณะเขลางนครใจกลางเมืองลำปางนะครับ
เพราะว่ามีคลิปวิดีโอจากผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะแห่งนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างที่เขาออกกำลังกายอยู่นั้น
ก็เกิดอาการปวดท้องกระทันหันนะครับ

ซึ่งทันทีที่เปิดประตูเข้าไปก็สังเกตแล้วล่ะ
เห็นว่าไอ้ฝาห้องน้ำเนี่ยผนังห้องน้ำเนี่ย
มันมีบรูทั้งสองข้างเลยแต่ตอนนั้น

ก็ต้องใช้ห้องน้ำนี้เพราะว่าอยากถ่ายหนัก
ใช่ไหมฮะปวดท้องหนักนะครับ
ก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรเพราะเป็นห้องน้ำผู้ชาย
คุณมันมีรูทั้งสองฝั่งแต่อีกฝั่งหนึ่งมีทิชชู่ยัดอยู่นะ

ผู้ที่ทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำตกใจเหมือนกัน

แต่ก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายนะครับ
เพื่อที่จะให้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ไปแจ้งตำรวจ

เพื่อบอกว่าไปบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยนะครับ
ให้มาแก้ไขจัดการปัญหาห้องน้ำสาธารณะตรงนี้
เพราะว่าที่ตรงนี้มีชาวบ้านมาออกกำลังกายจำนวนมากนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ลงไปดูพื้นที่ตรงห้องน้ำนี้
ก็พบว่าห้องน้ำมีทั้งหมดสี่ห้อง
เป็นห้องน้ำสามห้องห้องอาบน้ำหนึ่งห้องนะครับ

แล้วก็ทุกห้องมีรูอยู่สองข้างหมดเลยนะฮะ

ซึ่งเป็นผู้ดูแลสวนสาธารณะแห่งนี้ต่อไปนะครับ